คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุนี้ครับ

ไม่ได้สตินะฮะขับรถพุ่งชนศูนย์เฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่

ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ทั้งไหม้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในร้าน

และทำให้ร้านถล่มลงมาด้วยนะคุณ
เจ้าหน้าที่รีบช่วยเหลือคนในร้านออกมา
รวมถึงคนขับรถหนุ่มวัยยี่สิบหกปีที่เมาด้วยที่ติดอยู่ในรถนะฮะ
ช่วยออกมารอดตายหวุดหวิดครับ
ไม่มีประกันทั้งของร้านเฟอร์นิเจอร์

แต่ค่าเสียหายแปดสิบล้านนะคุณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ตั้งอยู่ริมถนนกาญจนวนิชเขต
เทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เข้าตรวจสอบทันที
พบที่เกิดเหตุเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์และเป็นศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์
โดยไฟกำลังโหมลุกไหม้อย่างหนักนะครับ
หมายเลขทะเบียนขอไข่ททหารหนึ่งสี่ห้าสองสงขลา
เสียหลักพุ่งชนเข้าไปภายในร้าน
จนเกิดเพลิงลุกไหม้รถทั้งคัน
จากนั้นเปลวเพลิงลุกลามไปยังตัวอาคาร
เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในร้านอย่างรวดเร็ว
เนื่องจากมีสินค้าที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ทุกประเภท
ตกแต่งบ้านทั้งสำนักงาน
แล้วก็เครื่องนอนต่างนะครับก็เลยเป็นเชื้อไฟอย่างดี
และลุกลามหมดทั้งร้านอย่างรวดเร็ว
ความร้อนยังทำให้โครงสร้างอาคารมันพังลงมาด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำดับเพลิงนานกว่าสามชั่วโมง

แต่ก็ทำให้ร้านเฟอร์นิเจอร์ทั้งร้าน
และสินค้าที่อยู่ในร้านทั้งหมดเสียหาย
รวมทั้งรถเก๋งคันต้นเหตุก็เสียหายทั้งคัน
ความร้อนยังทำให้บริษัทเหล็กที่อยู่ติดกัน
ได้รับความเสียหายบริเวณกำแพงด้วยนะครับ
ส่วนคนขับรถเก๋งทราบชื่อก็คือนายพฤหัสแซ่จิวอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งอยู่ในอาการมึนเมาได้รับบาดเจ็บ
โชคดีที่ทหารประจำด่านตรวจด้านความมั่นคง
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้
ได้เข้ามาช่วยเหลือดึงร่างออกมาได้ทัน
ก่อนจะถูกเพลิงเผาตัวเผาไหม้ตัวทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่
ส่วนภายในร้านเฟอร์นิเจอร์ไม่มีคนอยู่
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถเก๋งคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว

ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาทันที
เจ้าหน้าที่ทหารประจำจุดตรวจด่านความมั่นคง
เห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปช่วย
ในสภาพที่ช่วยคนขับออกมาเมาไม่ได้สตินะครับ
ตำรวจสภหาดใหญ่สอบสวนเหตุการณ์ทราบว่าร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งนี้
เป็นของนายอัดอารีวันดับดุลเลาะอายุ ห้าสิบ ปี
โดยประมาณการค่าเสียหายอยู่ที่ แปดสิบ ล้านบาท
ที่สำคัญนะครับทั้งร้านเฟอร์นิเจอร์และรถเก๋ง
ไม่มีประกันทั้งคู่เลยคุณ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนตั้งข้อหาดำเนินคดี
กับนายพฤหัสคนขับรถเก๋งสองข้อหา
ก็คือขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย
และขับรถขณะเมาสุราและจะเรียกตัวมาแจ้งข้อหา
รวมทั้งสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้ง
เนื่องจากขณะนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
และค่าเสียหายมันเป็นจำนวนมหาศาลแบบนี้
ใครจะรับผิดชอบอย่างไรนะครับ